อบ

ช่วงที่แล้วเนี่ยพิธีกรของเราได้พบปะพ่อค้าแม่ค้า
พูดคุยสนุกสนานและที่สำคัญครับ
แจกเงินให้กับคุณหมอพรทิพย์
ไม่ใช่ครับแจกเงินให้กับแม่ค้าสุดแซ่บร้านผลไม้ไปแล้ว
บาทยังเหลืออีกสี่คำถาม
ไม่รู้ว่าแผงไหนเนี่ยจะโชคดี
และศิลปินอีกหนึ่งคนที่ว่าเนี่ยจะเป็นใคร
ไปชมกันต่อเลยครับ

พี่เทลลี่ก็มา ตลาดนี้ดาราศิลปินเยอะมากเลย

รี่มีเหรอ มา พี่เทียรี่สวัสดีค่ะ เชิญไปไปไปไปไปไป

เล็กขาระเบา

คาราบาวใช่ไหมครับเนี่ย พี่เป็นอะไรพี่เป็นอะไร อ๋อ กบปากเกร็ดครับ เป็น พี่กบปากเกร็ดคุณผู้ชมถ้าเห็นมันนั่งอย่างนี้นะ อ๋อกบปากเกร็ด
ทำไมอะ เฮ้ยแต่ว่าผมอะ แกไม่ได้ร้องเพลง

เพราะว่าเราลงไฟด้วยเปล่ามันเลยสวยเลย

แตงมาจากที่ไหน สุพรรณบุรีฮะ โอ้

ลองเฉือนมาให้พวกเราชิมสักนิดหนึ่ง

เนี่ยเนี่ยนะ มันเป็นแบบคล้ายๆเม็ดทรายอะ

ไม่มีเนื้อเนื้อแบบนี้หายาก

เนี่ยแตงโมโบราณเป็นหวานอย่างเงี้ย

หวานอย่างเงี้ย แม่แม่ผมกินกับข้าวนะแตงโม
ก็มาผมก็กินข้าว อร่อยมากจริง ๆ นะ

แล้วแต่คุณไอ้ใจเราอยากได้อยู่แล้ว
ลูกหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแลกกัน แลกกัน

ไม่เป็นไรไม่เอาแตงโมคุณแต่ว่าอร่อยนี่อร่อยแล้ว

ถ้าผิดตังค์ก็ไม่ได้แถมเสียแตงโม
เราหนึ่งลูก ถ้าถูกถึงจะได้

เดาอะเดาอะ
งานนี้เนี่ยถึงแม้จะเดาแต่ก็ถือว่าเดาถูกครับ
ช่างเป็นคนที่มีทักษะในการเดาอะไรเช่นนี้เนี่ย
หากคุณผู้ชมเดินทางไปที่ท่าน้ำนนเนี่ยครับ
ลองสังเกตเสาไฟบริเวณริมท่าน้ำดูสิครับ
บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของเมืองนนท์ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวเชียวล่ะ
ตอบถูกแบบนี้เนี่ยเอาไปเลย หนึ่งพัน
ถอดที่บาท๓บาท๕บาท๕บาท๕บาทและถ้าถอดถิงถอดถิง

น้ำมันครับน้ำมันเก่าทิ้งครับ ไม่ได้ไม่ได้ทำผู้หญิงท้องครับ

เหรอขายอย่างเดียวคุ้มเหรอ ได้ ก็ไม่รู้ก็ได้นะ
ก็ได้ ได้วันหนึ่งได้วันหนึ่งถึงเจ็ดหมื่นไหม เจ็ดเจ็ดหมื่น

ไปกวนโอ๊ยพ่อค้าเขาแบบนี้เนี่ย
เดี๋ยวก็โดนเจ้าถิ่นเล่นงานเอาซะหรอกครับคุณลิง
เห็นท่าจะไม่ดีแล้วล่ะสิเนี่ยครับ
ไปครับไปไปกันต่อที่ร้านอื่นดีกว่า
ก่อนที่พี่ร้านนี้เขาจะโมโห

เป็นร้านตัดผมสวัสดีครับ

สวัสดีจ้า สวัสดีครับทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยคุยไป

เออพี่พี่ครับพี่อย่าไปยุ่งกับเขาเลยครับ
พี่ลูกค้าก็จะไม่พอใจ
สวัสดีนะครับขอคุยขอคุยในขณะที่เจ้าของร้านทำผมด้วยนะ

ตัดดีคือตัดแล้วทำให้หน้าเราหล่อ จากปกติหน้าเรา หล่อครับ

ใช่ครับ ตัดมาเนี้ยมากี่ปีละ อยู่ที่นี่มาตลอดเหรอ ตัดมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะอ่าไม่ได้อยู่ค่ะเพิ่งมาอยู่ได้ ห้าหก ปีค่ะ อ๋อเมื่อก่อนอยู่ที่อื่น ห้าหกปีก็แต่ที่สำคัญ

ร้านนี้ เปิดไทยรัฐทีวีอะ เฮ้ย ถ้างั้นอย่างนี้ตอนแรกว่า
จะเข้ามาถามคำถามนั้นไม่ถามแล้ว ให้เลยหนึ่งพัน มาทีวีแบบนี้ไทยรัฐทีวีมอบไปเลยหนึ่งพันบาท ไม่ต้องถามให้เลย ให้เลยเหรอ หนึ่งพัน ทิ้งทิ้งหัวนั่นเลยอะ เฮ้ยคุณพระช่วยกล้วยทอดครับ
แค่เปิดไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
ก็ได้เงินง่ายแบบนี้เลยเหรอ
อย่างนี้จะรอช้าอยู่ใหญ่
เปิดไทยรัฐทีวีสิครับ

น้ำยาขนมจีนแต่ละอย่างมา

นี่พี่จะบอกให้ตลาดสมัยก่อนนะ

ถ้ามีร้านข้าวแกงก็จะมีแค่ร้านเดียว
แล้วทุกอย่างเนี่ยจะเป็นสดหมดเลย

แต่ยุคนี้สมัยนี้มันไม่ได้แล้ว ใช่
ซื้อแล้วกินเลย ซื้อแล้วกินเอาไปกินแล้วแกะถุงเลย ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว อันนี้ก็เปิดช่องไทยรัฐ นี่เปิดช่องไทยรัฐด้วยได้ไงได้ไง เหรอดูดูบ่อยเหรอ อ๋อ ใช่ ฮะ ทีวีอยู่เหรอ ดูบ่อยค่ะ ชอบดูอะไรชอบดูอะไร อบจมหาสนุก จริงหรือโกหกพูดมา เอ้ยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเจ้ ค่ะทุกวันอาทิตย์ค่ะ ไม่ต้องพูดอะไรมากไม่ต้องตอบคำถาม หนึ่งพันบาท แค่เปิด แค่เปิดไทยรัฐทีวีแค่นั้นเองเหรอ อะไรเนี่ยกลับไป กลับไป

อันนี้ขนมเทียน พอแล้ว

โอ้
มาหาแกนั่นแหละ

ปลาราดพริกอันนี้คือร้านข้าวแกง

ทางเข้าเนี่ยที่ตรงนี้แพงมาก

ขายมากี่ปีแล้วขายมากี่ปีแล้วพี่

นี่ไม่เผ็ดอยู่นี่ อ๋อ

น้องคนนี้ตามถ่ายเราตลอดเวลาเลยเนี่ย

ตามถ่ายเราตลอดเวลามาเป็นแฟนกับ
เราเราเราจะทำเป็นมองไม่สนใจเขา
เขาก็ไม่พยายามเสนอหน้าให้เราเห็นอยู่ตลอดเวลา

แฟนพี่จาดงกับพี่เสนาลิงครับ

รูปภาพที่อยู่ในตราประจำจังหวัดนนทบุรี

ในตราจังหวัดจังหวัดนนทบุรี มันจะมี รูปภาพอะ เออตราจังหวัดนนท์เนี่ยเป็นรูปอะไร อะไรนะอะไรนะ ฟันกระแปลงมั่งเหลืองมาก โอเค อะไร อะไรเป็นอะไร เขาสามาช่วยหม้อน้ำลายวิจิตร
มันจะมีรุ่นภาพอะเออ
แล้ว ขนม เอานี่ไปกินด้วยแล้วได้พันหนึ่งด้วย เออ เป็นยังไง ห้าพัน บาทโอ้โหได้ความสุขได้รอยยิ้มอิ่มอกอิ่มใจ อิ่มอาหาร ครับผมมีความสุขอิ่มเอม บางคน
บางคนไงแค่ตอบ บางคนไม่ต้องตอบ เปิดช่อง เปิดช่องไทยรัฐทีวีไว้
คุณผู้ชมค่ะทุกตลาดเนี่ยถ้าเกิดว่าพวกเราโผล่ไปเมื่อไหร่นะ
เห็นว่าคุณกำลังเปิดไทยรัฐทีวีอยู่ มอบเลย

ง่ายให้เมียมาเดินตลาดแล้วก็ถือ
มีสักหมื่นไหมล่ะเดี๋ยวจะเข้าไปให้อีก พอแล้ว

แล้วถ้าเกิดสมมติว่าแจกเขาหมดแล้วมันจะมีเหลือให้ให้พี่ไหม
มีที่ของพี่จัดไว้ให้แล้ว โอเคขอบคุณมาก
เอางี้เดี๋ยวให้พักกันก่อน แป๊บนึง
แล้วมาดูนะครับว่าสัปดาห์หน้าเราจะไปที่ตลาดไหน
ไปมอบความสุขแบบนี้แหละ เอาอย่างนี้ก่อน ที่จะถึงสัปดาห์หน้าแล้วรอ กัน
เปิดช่อง สามสิบสอง ไทยรัฐทีวีไว้รอเราเลย

ภารกิจพิชิตฝันเพื่อชุมชนนะครับ
ที่เดิมพันด้วยหยาดเหงื่อกับเงินรางวัลสาม
หมื่นบาท แล้ว ไปแล้วนะครับไปแล้วเลยลูกเลยค่ะ ใจเย็นใจเย็นแม่ใจเย็น
สองไหม เท่าไหร่

อบจ.